ทางการเมืองสั้นๆหน่อยนะคะ เพื่อไทยบอกว่าไปต่อไม่รอแล้วนะคะ
ยกทัพกันไปจัดกิจกรรมที่เหนือเชียงใหม่เชียงใหม่บ้านเกิดใครอะ
ตนายกทักษิณชินวัฒน์ถูกไหมแล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะงานนี้
ลองสังเกตดูดิ คุณหญิงพจมาน นะคะ คุณหญิงพจมาน
มาด้วย อดีตภริยาของคุณทักษิณชินวัตรนะคะมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ค่ะ
ทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามเอ๊ะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า
จะมาเล่นการเมืองหรือเปล่าหรือหรือยังไงมีนัยยะทางการเมืองไหมนะฮะ
ตอบชัดเจนเลยว่าแค่มาให้กำลังใจลูกสาวลูกสาวนั่งข้างเลย
คุณอุ้งอิงนี่กอดลูกนะฮะนางสาวแพทองทานชินวัฒน์เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะ
เมื่อวานนี้ก็ขึ้นประสัยบอกว่าพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง
สองนโยบายหลักๆที่เปิดตัวเลยก็คือ หนึ่ง เติมเงินในกระเป๋าคนไทยช่วยเหลือเกษตรกร
สอง พัฒนาศักยภาพคนไทย นโยบายทั้งหมดที่ประกาศบนเวทีเมื่อวานนี้
สามารถทำได้ทันทีถ้าเกิดว่าได้เป็นรัฐบาลอ้อนค่ะ
บอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วกับการที่จะนับหนึ่งได้เนี่ย
ก็คือการที่จะมาเป็นรัฐบาลได้ต้องแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินเท่านั้น
ต้องเอาชนะคั่วอำนาจของสามปให้ได้เพราะเขามีอะไรอะสองร้อยห้าสิบสวในมือ
สตาร์ทของเราไม่เท่ากันนะคะเขามีสองร้อยห้าสิบแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะชนะได้คือ
ต้องแลนด์สไลด์คุณอุ้งอิงบอกแบบนี้นะ
การเมืองร้อนแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะ ติดตามอย่างใกล้ชิดครับ ใช่ค่ะ